ยังไม่พ้นเรื่องของการที่อยู่บนน้ำหรืออยู่ในน้ำนะคะ
มีเรื่องราวของหนุ่มหาปลาคนหนึ่งที่โคราช

แต่คุณผู้ชมสิ่งที่ได้มันไม่ใช่ปลาไงคะ
แต่มันเป็นเจ้าตัวนี้
หลักนะ มันยังไม่ยอม

อ่านี่เราออกจาก ขา ขาจ่อย ขาได้นี่
คุณเห็นไหมคะอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่ริมน้ำ
นี่ปากแหลมยาวยื่นมาแล้วพี่เขาก็สาวใหญ่เลยนะ
ใช่ ค่ะสุดท้ายเนี่ยตอนแรกนึกว่าเป็นตัวเงินตัวทองนะ
ปรากฏว่าพอมาเห็นตัวจริงนี่นี่สะบัดหาง ให้ดูแล้ว
เป็นจราเข้ค่ะตัวจริงเสียงจริงยาวกว่าหนึ่งเมตรเลยนะคะ
โอ้ยได้จราเข้ ตกปลาได้จราเข้ ดีได้ตัวใหญ่
เออดีจังจะบ้าเหรอไม่ดีสิได้จระเข้อะ ไม่อยากได้
แต่เหตุการณ์นี้น่าตกใจจริงนะชาวบ้านเขาบอกว่าอยู่ที่บริเวณคลองน้ำบ้านข่อยงาม
ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ถ่ายคลิปนี่คือนายรัฐพลกองโตกลางอายุยี่สิบสี่ปีอืม
ถามพี่เขาหน่อยมันยังไงเรื่องราวเกิดขึ้นแบบไหน ยังไง
เขาบอกบ่ายสองของวันที่ห้าเมษายนเนี่ยตัวคุณรัฐพลกับเพื่อนไปตกปลาที่บริเวณคลองน้ำบ้านข่อยงามนี่แหละ
พอไปถึงก็สังเกตเห็นในน้ำมันเคลื่อนไหวได้แล้วมันก็มีเงาเหมือนกับคงมีปลาอยู่ในนั้นแหละ
รู้เลยตรงนี้พิกัดปลาต้องชุมแน่นอน

แล้วก็ใช้เขียดเนี่ยเป็นเหยื่อในการตกปลา
นะพอหย่อนเบ็ดลงไปแล้วปรากฏว่ามันกระโดดงับทันทีเลยค่ะ
งับทันทีเลยนะ ดีอกดีใจใหญ่น่าจะได้ปลาตัวใหญ่แน่นอน
ยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่นานสามนาทีคุณ
ครับ นะคะหวังแน่นอนว่าปลาตัวนี้ที่ได้มาต้องหลายกิโลนะคะ

มันคือจอราเข้นะคะ
จราเข้เองมันก็ดิ้นเหมือนกันนะดิ้นจนกระทั่งเบ็ดอะขาด

แรงมันเยอะแล้ว มันมันมันมันไม่มีแรงจะรั้งกับจระเข้ที่ยาวถึงหนึ่งเมตรไว้ได้นะ ค่ะ

ใช่แล้วค่ะงานนี้นะพี่คนที่เขาไปตกปลาเขาก็เลยบอกว่า
เอามาเตือนกันใครจะมาแถวนี้ก็ระมัดระวังกันหน่อยเพราะดูท่าเนี่ยจราเข้ตัวนี้มันน่าจะดุร้ายและหิวโซมากเลย
คุณชิสานั่นหมายความว่าไอ้เข้ตัวนี้
มันยังอยู่ในน้ำค่ะคุณชนะ
ไม่รู้จะต้องบอกใครคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนคะ

ชาวบ้านคงอกสั่นขวัญแขวน
ถ้าจะต้องมาตกปลาแล้วมาเจอจราเข้แบบนี้อีกนะ

นะมันยังอยู่ไม่ขึ้นมาแล้วเนอะ นั่นน่ะสิ
เอ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขาจะได้พากันมาตรวจสอบนะครับ
จะจับมันไปเพื่อจะได้ไม่ทำอันตรายกับใครหรือเป็นชาวบ้านแถวนั้น